เอาละครับช่วงนี้มาตรวจสอบสภาพอากาศในรู้ก่อนร้อนหนาวกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงนี้ต้องจับตาทั้งภาคเหนือแล้วก็ทางใต้ด้วยนะครับ
จากการตรวจสอบสภาพอากาศณเวลานี้พบว่า
มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง
ปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยนะครับ
ทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าขนองกับมีฝนตกหนักบางแห่ง
ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงนะครับ
ถ้าไปดูพยากรอากาศใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า
ยังคงมีฝนนะครับก็มีฝนน้อย

และภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง
เพราะฉะนั้นประชาชนในพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคใต้

แล้วฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยนะครับ
สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทย
ตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรนะครับมีคำเตือนให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งจนถึงสิบเอ็ดกรกฎาคมเลยนะครับท่านผู้ชมครับ มาดูสภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนือกันหน่อยนะครับ
พบว่าตอนนี้ภาคเหนือโดยรวมมีเมฆเป็นส่วนมาก
กับมีฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบของพื้นที่
ส่วนมากที่บริเวณจังหวัดแม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงรายแล้วก็พยาว
ลำพูนลำปางตากแล้วก็กำแพงเพชรด้วย
อุณหภูมิต่ำสุดก็ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส
อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนสภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้นะครับ

วันนี้ภูเก็ตก็เรือล่มหลายลำด้วยกันนะครับ
มีเมฆมากกับมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่

โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบีตรังและสตูน
อุณหภูมิในพื้นที่ต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส
สูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส
ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมานะครับ
ลมตะวันตกเฉียงใต้มีความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองมีคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรนะครับ
ส่วนตั้งแต่กระบี่ลงไปนะครับทางฝั่งทะเลอันดามัน
ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว๒๐๓๕กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ
ถือว่ามีคลื่นสูงมากทะเลทางฝั่งอันดามันในช่วงนี้
ส่วนการคาดการณ์สภาพอากาศในเจ็ดวันข้างหน้า
พบว่าช่วงวันที่๕แปดกรกฎาคม

และมีฝนตกหนักบางแห่งในพื้นที่ภาคเหนือกับภาคอีสาน
รวมทั้งภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ด้วย
ช่วงวันที่เก้าถึงสิบเอ็ดกรกฎาคม
ประเทศไทยก็ยังมีฝนต่อเนื่อง

บริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้

บริเวณอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรตลอดช่วงนะครับ
เพราะฉะนั้นคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ
ก็ขอให้ประชาชนระวังผลกระทบจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมด้วย
ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน
ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งนะครับ